โอ้โหส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่นครปฐม
กู้ภัยคนนี้ทะเลาะกับแฟนสาวครับปรากฏว่าเอาปืนยิงตัวตายเลยนะคะ
หน้าแฟนสาวต่อหน้าเพื่อนนะคะแล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าค่ะในห้องนอนนี่ค่ะครับ
พบศพผู้ตายก็คือนายสุทัศน์เมฆสุดหรือเบ้นนะคะอายุ
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
หงายจมกองเลือดอยู่อะค่ะ มือขวาพาดอกมือซ้ายวางแนบตัว
ถูกปืนปากกายิงเข้าหัวเลยนะคะที่เหนือกกหูด้านขวานัดหนึ่ง
ปืนปากกาตกอยู่ที่พื้น เพื่อนผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้ตายทะเลาะกับแฟนสาวทะเลาะกันหนักมากที่ร้านอาหาร
ผู้ตายหนีกลับมาที่ห้องพักตามลำพังแฟนสาวกับเพื่อนๆสามคนตามมาหาที่ห้อง
จะได้ปรับความเข้าใจกันเพราะว่ารู้ว่าผู้ตายเขาหึงหวงรุนแรงอะค่ะ
พอมาถึงผู้ตายกับแฟนสาวเคลียร์กันจนเข้าใจแล้ว
ทุกคนก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เผลอไม่ได้คิดอะไร
จังหวะนั้นมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะผู้ตายกับเพื่อนอีกคนอยู่ในห้อง
ผู้ตายหยิบปืนปากกาออกมาแล้วจ่อยิงเข้าที่หัวของตัวเองอะ
ทุกคนบอกห้ามไม่ทันนึกว่าเคลียร์กันเข้าใจกับแฟนแล้วนึกว่าจะจบแล้วนี่ค่ะ
สิ้นเสียงปืนล้มลงใส่เพื่อนที่อยู่ในห้องค่ะ
เพื่อนก็รีบโทรเรียกกู้ภัยแต่ไม่ทันครับล้มลงไปแบบนี้
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดพระงาม
จังหวัดนครปฐมเมื่อช่วงเย็นญาติได้รับศพ
นายสุทัศน์เมฆสุดหรือเบ้นผู้ตายไปตั้งบำเพ็ญกุศล
บรรยากาศแน่นอนค่ะคงไม่ต้องบรรยายว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้าขนาดไหน
น้องชายของผู้ตายค่ะนายกฤษกรเมฆสุดหรือสิงโตอายุยี่สิบ
บอกว่าช็อกมากพอมารู้ว่าพี่ชายยิงตัวตายช่วงบ่ายเมื่อวาน
เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
พี่ชายกับแฟนสาวทะเลาะกันหนักมากกลับมาห้องพัก
แฟนสาวกับเพื่อนตามมาปรับความเข้าใจกัน
พี่ชายก็ดื่มเหล้าแล้วกลายเป็นคนละคน
ตอนแรกเพื่อนก็นึกว่าปรับความเข้าใจกับแฟนสาวแล้วจะจบ
แต่กลายเป็นว่ามายิงตัวตายซะอย่างนั้นนะคะ
คือเคยขู่เอาไว้แล้วด้วยว่าจะยิงตัวตายเหมือนกับเวลาเมา
แล้วก็ชอบพูดขู่ว่าจะยิงตัวตายจะยิงตัวตายเนี่ยค่ะ
นี่คือผู้ตายนะคะ เนี่ยค่ะ
เพื่อนบอกว่าจริงแล้วเห็นท่าไม่ดีเดินตามเข้าไปจะไปปลอบให้เย็นลงไง

เห็นกับตาเลยว่าผู้ตายเอาปืนปากกาเจาะยิงตัวเองแล้วล้มมาทับเพื่อน

สภาพการตายกับอาวุธปืนมันอยู่คนละที่

แล้วกับที่ตำรวจลงสำนวนมา
มันก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วกับภาพ
ก็เลยไปเค้นถามกันเองอีกทีหนึ่ง
ใช่เขาพูดมาว่าเขาเป็นคนอุ้ม
เพราะพี่ชายยิงยิงต่อหน้าเขาในระยะประชันชิด

มีหนี้สินแต่ไม่ยอมบอกคนในครอบครัวว่าเป็นหนี้สินอะไรใครยังไง
ไปยิ้มไปอะไรใครมาเท่าไหร่
ก็พอวันนี้ก็เริ่มมีคนติดต่อกลับมาว่าพี่ชายเป็นหนี้เขาอยู่เท่านั้นเท่านี้นะ
ก็มีสำนักข่าวบางที่บอกว่าผู้ตายเนี่ยเหมือนกับในมือกำลอตเตอรี่อยู่ใบหนึ่ง
น้องชายก็เลยบอกว่าไม่จริงนะคะลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋าสตางค์นะคะ
ก็คือเป็นงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ล่ะค่ะ
ส่วนแฟนสาวกับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ช็อกมากยังมางานศพกันไม่ได้เลยอะ
ต้องมาวันถัดไปมารดน้ำไม่ไหวยังช็อกอยู่
ตำรวจก็ไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรใครนะคะญาติก็ไม่ได้ติดใจ
ก็จบคดีเพียงเท่านี้ก็บำเพ็ญกุศลศพห้าวัน ก็จะมีการฌาปนกิจในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ